ดูสิแปลงผักของเรามันสวยจริงเลยเนี่ย
ดูสิว่าผักต่างเหล่านี้จะเอาไปทำอะไรได้บ้างนะ
แต่จะบอกเลยว่าน้องในจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
เขาบอกว่าเขาสร้างอาชีพจากการปลูกผัก
ได้ทั้งเรียนรู้ได้ทั้งอิ่มท้อง
ได้ทั้งทานอาหารอร่อยแบบปลอดสารพิษ
ไปดูน้องกันหน่อยจ้า
น่ารักมากนี่ตัวเท่านี้เองนะ
นี่ค่ะที่โรงเรียนบ้านมสมบูรณ์มิตรภาพนะคะ
อยู่ตำบลศักดิ์งามอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร
ที่ว่ากันว่ามีกิจกรรมดี
น้องช่วยพี่พี่ก็ทำนี่คือชื่อกิจกรรมของเขานะ
น้องช่วยพี่พี่ก็ทำ
เป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนชั้นมหนึ่งกับอนุบาลหนึ่ง
มหนึ่งกับอหนึ่งเนี่ยเขามาร่วมกันปลูกผักไฮโดโปรนิก
แบบปลอดสารพิษสารเคมีนะจ๊ะ

นักเรียนจะช่วยกันตั้งแต่เริ่มเตรียมอุปกรณ์
จัดหาเมล็ดพันธุ์ใช้กระบะพลาสติกในการปลูกนะคะ
แล้วก็ต่อมาก็จะเอาไปปลูกในโรงเรือนขนาดเล็กแบบนี้
ตรงที่ว่างของโรงเรียนนะพอต้นผักเนี่ยอายุครบสักสี่สิบห้าวัน
ก็สามารถเก็บผักไฮโดโปรนิกไปรับประทานแล้วก็ไปขายได้
ก็จะมีขั้นตอนเนี่ยเห็นไหมน้องมาช่วยกันเห็นไหมคะ
ช่วยกันเก็บผักแล้วก็แพ็คใส่ถุงติดสติ๊กเกอร์ยี่ห้อโรงเรียน
คือน้องอนุบาลชอบมากในขั้นตอนของการติดสติ๊กเกอร์
แล้วค่อยเอาไปขายที่ตลาดนัดด้วย
ส่วนรายได้เนี่ยนะก็จะนำมาเป็นค่าอาหารกลางวันให้กับน้องหนู

แล้วก็มีน้องอนุบาลหนึ่งด้วยคือน้องเขาได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง
คุณครูจุรีพรทาพวงผู้อำนวยการโรงเรียนเขาบอกว่า
นอกจากจะนำมากินเอามาขายแล้วเนี่ย
นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการยังสามารถต่อยอดเป็นอาชีพ
ในอนาคตได้อีกด้วยนี่น่ารักมากเลยนะคะ
แล้วก็ยังมีการขยายช่องทางการขายผ่านรุ่นพี่สิทธิ์เก่า
ที่เขามาอุดหนุนกันด้วยเป็นไอเดียที่ดีมากโรงเรียนนี้
ต้องบอกว่าเด็กอนุบาลเนี่ยค่ะเรื่องของการสร้างเสริมประสบการณ์ในชีวิต
มันทำให้เขาสนุกสนานแล้วก็มีพัฒนาการที่ดีด้วย
แล้วเขาก็จะได้เรียนรู้เรื่องของการกินผักด้วยเห็นไหมคะ
น้องก็ช่วยพี่พี่ก็ช่วยน้องเป็นกิจกรรมน่ารัก
ตั้งแต่อนุบาลไปจนถึงมัธยมเลยแล้วก็ได้ความรู้ด้วย
ได้ทานผักอร่อยดีมีประโยชน์แบบนี้ด้วยนะคะ